นักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์จังหวัดมหาสารคาม
ได้ร่วมกันแต่งเพลงและร้องเพลง

แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มีแสงเทียนหม้อดำ พ่อพังพระวรกาย ทรงงานเหนื่อยมามากมาย ตามลมหายใจ สุดท้าย ชาตินี้ลูกมีบุญหนักหนา
ชาติหน้าขอให้เป็นลูกพ่อ ถ้าชาติไหนขอ

นี่เป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงทะสถิตดวงใจไทยนิรันดร์

นักศึกษาเอกดนตรีศึกษาคณะครุศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคาม
รวมสี่คนร่วมกันแต่งและร้อง

แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

นักศึกษาชั้นปีที่ห้าทำหน้าที่เป็นมือกีต้าของวงกล่าวว่า
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ทันทีที่ทราบข่าวในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
มีความเห็นตรงกันของสมาชิกภายในวงว่า
พร้อมใจกันแต่งเพลงทะสถิตดวงใจไทยนิรันดร์
ฉันเกิดในรเก้าเพื่อแสดงความอาลัย
แม้ไม่รู้จะสัญหาคำใดมาเปรียบเทียบให้ดีที่สุด
แต่ทุกเนื้อหากลั่นออกมาจากหัวใจ
เพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าของปวงชนชาวไทย
สำหรับเพลงนี้นายอภิวัตศรีสุวะ
ซึ่งเป็นสมาชิกของวงบอกว่าใช้เวลาแต่งไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
เพราะความรู้สึกเสียใจถาโถมเข้ามาตลอดเวลา
ขณะซ้อมเพลงนี้ก็ลั่นน้ำตาไม่อยู่
จนต้องซ้อมกว่าสิบรอบจึงบันทึกเสียงเสร็จ
นับเป็นเพลงที่สำคัญที่สุดในชีวิต
เพื่อให้ราษฎรของพระองค์ได้ร่วมกันแสดงความอาลัยไปพร้อมกันค่ะ